สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ฟังความรู้เรื่องส่วนผสมและเคล็ดลับกันไปบ้างแล้วคงถึงเวลาที่เหมาะที่นักเล่าเส้นจะได้ชิมผัดหมี่อ่างทองที่ไม่มีขายในจังหวัดอ่างทองกันแล้วล่ะค่ะ
จะอร่อยเข้มข้นถูกใจเฮียของเราไหมตามไปชิมกันเลยจ้า

ชิมแบบ original ไปแล้วอันนี้ความเผ็ดระดับเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้หนึ่งร้อยครับ
นะครับซึ่งต่ำสุดคือห้าสิบใช่ไหม ต่ำสุดห้าสิบแล้วก็ไม่เผ็ดเลย
อันนี้หนึ่งร้อยนะครับระหว่างรอถ่ายนี่ หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับผมคราวนี้มาชิมอีกแบบหนึ่งก็คือมีท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งเป็นหมูกรอบนะครับเราจะชิมที่หมูกรอบก่อนดีกว่านะฮะ ครับ
หนังกรอบนะครับแล้วก็เนื้อนุ่มมากมากเลยแต่ที่เด็ดของเขาจริงจริงเนี่ยอยู่ที่เส้นกับซอสที่ผัดรวมกันนี่แหละฮะ
นี่ฮะ
หลังจากได้ชิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกเลยครับว่ารสชาติมันแบบครบทุกรสจริงจริงนะฮะ
ครับผม แล้วก็เป็นการผัดที่ทำให้เส้นหมี่เนี่ยไม่เละจนเกินไป ใช่ครับ
แยกเป็นเส้นเส้นนะครับทุกคำที่เคี้ยวลงไปเนี่ย
ก็จะมีรสชาติของน้ำซอสสูตรพิเศษของทางครอบครัว ซึ่งน้ำซอสสูตรพิเศษของครอบครัวเนี่ย ต้องครับ
มันมีรสชาติแบบมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็อมหวานนิดนิด นะครับผมแล้วก็ผสมผสานกับส่วนผสมทั้งหมดอยู่ตรงนี้เนี่ย ครับ ครับผม
ถือว่าลงตัวมากมากนะฮะทีนี้มันมีเรื่องของความเผ็ดที่จะต้องมาคุยกันหน่อยใช่ไหม ครับ
ร้านนี้มีความเผ็ดทั้งหมดกี่ระดับ มีทั้งหมดสี่ระดับครับผมก็คือไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยคือไม่เผ็ดจริง ไม่ใส่พริกเลย ไม่เผ็ดเลย ไม่ใส่พริกเลยครับผมแล้วก็เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยนี่ยังไงมันมีระดับ มีระดับเป็นเราเราเรียกเป็นเป็นประหลอดนะครับ ครับผม
ห้าสิบองศา เผ็ดน้อยผมแล้วก็หนึ่งร้อยครับ ห้าสิบ องศาเผ็ดน้อย
หนึ่งร้อยนี่เดือดเลยนะ เป็นปกติครับผมที่คนต้องควรต้องทานครับ
เผ็ดปกติหนึ่งร้อยแล้วไงต่อ แล้วก็สองร้อยครับผม
สองร้อยคือประหลอดแตก อันนั้นคือเผ็ดมาก ประหลอดแตกเลยครับ ก็สำหรับคนชอบลองครับ
สำหรับคนชอบลองของเผ็ดก็จะมีความเผ็ดทั้งหมดสี่ระดับด้วยกันนะครับผม
หน้าของเอ่อเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสี่หน้า ก็มี original สี่หน้าครับผม ครับ
ซึ่งจะมีกุ้งแห้งหมู เต้าหู้กากหมูใช่ไหม หมูกากหมูครับ ครับผม
ต่อมาเป็น ไข่ออนเซน นะครับผมต่อมาไข่ออนเซนครับผม ครับ ผม แล้วก็อันนี้เป็นหมูกรอบครับ
หมูกรอบเข้าไปและสุดท้าย อ่าราคาของแต่ละอย่างแตกต่างกันยังไง แล้วก็ไข่กุ้งครับ
ก็เริ่มต้นที่อ่าเมนูดั้งเดิมของเรา เก้าสิบ บาทครับผม ครับแล้วก็ไข่ออนเซน อืม
หนึ่งร้อยสิบบาทครับ แล้วก็หมูกรอบร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผม
ร้อยยี่สิบบาทและสุดท้าย หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาทครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นคืออะไรครับ อ่าฮะ ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดสั่งเป็นเซตนะครับผม
อ่าก็มันจะราคาถูกลงโดยเราสามารถสั่งท็อปปิ้งพร้อมกับเครื่องดื่มอะครับผม
อ่าฮะเครื่องดื่มมีอะไรบ้างอะที่ร้านอะ เครื่องดื่มที่ร้านจะมีเป็นสวรส
สวรส อันนี้สวรส อ่า กระเจี๊ยบ ครับผมครับ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ
แล้วก็บ๊วยครับผม สามรส ครับผม ใช่ครับผม แล้วก็บ๊วยมีสาม น้ำดื่มให้กันนะครับซึ่งถ้าทานคู่กันก็จะถูกกว่า
ถูกกว่าครับ ถูกกว่านะครับผมอะแล้วก็ในส่วนของการที่จะแบบ
ไปรับงานอีเวนต์ต่างเนี่ยใช้ฟู้ดทรัคของเราไปเนี่ยมันต้องติดต่อยังไง
โทรไปที่ทางร้านได้เลยครับผม ใช่ เบอร์นี้ได้ โทรไปที่ทางร้าน เบอร์โทรศัพท์
นะครับผมเฟซบุ๊คไลน์อินสตราแกรมพวกนี้มีไหม มีครับผม
ก็ Facebook ไอ จี ก็คือรสโอชาหนึ่งเก้าเก้าครับผม อ่าจำไหวใช่ครับติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่ Facebook ไอ จี นะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับครับ
ขออัปเดตสถานที่ตั้งของทางร้านและช่องทางการติดตามร้านรสโอชารสหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากันสักหน่อยค่ะ
ว่าตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ร้านจะย้ายไปตั้งอยู่ที่ เอ็มควอเทีย ชั้น บี
โซนฟู้ดคอร์ทและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของร้านได้ที่ Facebook รสโอชารอสอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้นะคะ
ออกจากห้างใหญ่ใจกลางอโศกแล้วมองดูฟ้าอีกทีก็มืดค่ำพอดีค่ะ
แบบนี้คงได้เวลาทานมื้อเย็นกันแล้วเดี๋ยวคุณน็อตจะพาเราไปทานบะหมี่ริมทางที่เลิศที่สุด
จะอยู่ซอยไหนรีบตามไปดูกันเลยจ้า
เผลอแป๊บเดียวมืดซะแล้วนะครับแต่ว่ามืดแบบนี้แหละครับ
หนุ่มสาวออฟฟิศย่านอโศกเนี่ยเขามีร้านบะหมี่เกี้ยวเจ้าเด็ดเจ้าดังครับ
แนะนำให้เรารู้จักครับผมร้านนี้นะครับเปิดห้าโมงเย็นครับ
ถ้ามาหลังสองทุ่มนะครับของอร่อยนี้ก็จะเริ่มทยอยหมดลงแล้วนะครับผม
แถมมาร้านนี้นะครับบางทีเนี่ยต้องรอคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมง
แต่ทุกคนก็ยินดีที่จะรอนะครับร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ขายดีไหมไม่รู้แต่ให้ดูจากคนทำหน้าเตาที่ทั้งลวกทั้งหั่นและยกเสิร์ฟกันเป็นมือระวิงเลยทีเดียวละค่ะ
นี่เฉพาะแค่พนักงานหนุ่มสาวที่ทำงานอยู่แถวนี้มาอุดหนุนยังไม่พอ
แต่รับรองว่าถ้าได้ทานบะหมี่เกี้ยวหมูแดงหมูกรอบฝีมือลุงจันทร์แล้วแล้วก็
จะรู้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยจริง

เป็นร้านที่ขายดีมากในย่านอโศกเลย
ขายดีขนาดไหน วันละสิบกว่าโลลูกมีประมาณสิบสี่โล ครับผม มีสิบสี่โล
ขายได้กี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงหมดเลยเหรอ ประมาณสี่ชั่วโมงครับ

ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าขายดีขนาดนี้นะครับผม
ลุงต้องถามถึงที่มาที่ไปของร้านบะหมี่ลุงก่อน

รวมอยู่กับลุงด้วยก็ประมาณสามสิบสามปีลูก ถ้าอยู่กับลุง

อยู่กับใครอะ อยู่กับลุงไงลูกอยู่ลุงมาอยู่กับลุงก่อน

เดี๋ยวนะลุงลุงจันทร์ไปอยู่กับลุงของลุงจันทร์อีกทีนึง

ประมาณจะสิบห้าปีได้ จะสิบห้าปีรวมเป็นเสร็จ
ประมาณสี่สิบแปดปีแล้ว เยอะแล้วเกือบห้าสิบปีแล้วนะไอ้จุดเด่นที่ทำให้บะหมี่เกี๊ยว ถ้ารวมรวมกันก็เยอะ
คือว่าเรามีเกี๊ยวเกี๊ยวที่เรามีสูตรพิเศษเข้าไป

พอลุงมาเริ่มทำกิจการต่อนี่ก็ดังเลย

จุดเด่นก็อยู่ที่เกี้ยวอยู่ที่เส้นแล้วก็อยู่ที่หมู

แหมเห็นเป็นร้านบะหมี่เล็กๆริมทาง
แต่มีเคล็ดลับการปรุงแต่งวัตถุดิบระดับเทพเลยทีเดียวค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมกันต่อว่าบะหมี่ของลุงจันทร์จะเด็ดจริงไหม
ช่วงหน้ารู้กัน เริ่มน้ำซุปก่อนเลย
น้ำซุปครับมีเครื่องยาจีน
มีข้าวโพดมีไอ้มีรากบัวด้วยลูกไอ้พวก

เคล็ดลับเลยนะ

เกี้ยวที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เลย